คุณผู้ชมครับในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้กำหนดจัดพิธีทำบุญตักบาตรทั่วประเทศ
เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเรื่องวันสำคัญโดยกำหนดให้วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระ
และในปีนี้ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และวงดนตรีอสวันศุกร์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
และการแสดงเทิดพระเกียรติในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ โดยมีกิจกรรม
ด้วยช่วงเช้าจะมีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รูป เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ลานคนเมือง หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ส่วนในพื้นที่ภูมิภาคนะครับ ได้จัดพิธีตักบาตรตามสถานที่ ที่แต่ละจังหวัดนั้นได้กำหนดไว้
และในช่วงเย็นเวลา สิบแปด นาฬิกากำหนดจัดแสดงดนตรีแจ๊สเฉลิมพระเกียรติ โดยอาจารย์ภาธรศรีกรานนท์และสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์
ณ ลานคนเมืองศาลากลางศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อเป็นการรำลึกในพระอัจฉริยภาพทางด้านการดนตรีและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าผ่านเสียงดนตรีและบทเพลงที่ทรงโปรด
ขณะที่อาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์จะเปิดอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์ให้ประชาชนเข้าชมนิทรรศการเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า จำนวน เก้า ห้อง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเป็นกรณีพิเศษครับ